คุณผู้ชมกับคุณสืบสกุลแบบนี้นะคะว่ามันจะมีเหตุผลอะไรบ้างที่จะทำให้เราเนี่ย
ถึงขั้นต้องจิกหัวคนที่เรียกว่าเพื่อนสนิทที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ประถมแล้วลากขึ้นโรงพักดูคลิปนี้ค่ะ ครับ
จิกหัวไม่ปล่อยเลยนี่คือสองคนที่เคยเป็นเพื่อนสนิทเรียนชั้นประถมด้วยกันมานะคะ
ไปถามเขาหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เราให้ผู้สื่อข่าวไปหาผู้หญิงคนที่จิกหัวเพื่อนนะคะ
เธอชื่อนางระวิกรชุนหศรีหรือว่าคุณอ้อมนะคะ
เธอเล่าเลยบอกว่าที่เธอต้องจิกหัวเพื่อนที่เคยเรียกว่าเพื่อนสนิทขึ้นโรงพักแบบนี้
เป็นเพราะโกรธแค้นมากเพราะเพื่อนคนนี้หลอกให้เธอร่วมลงทุน
เสียหายไปยี่สิบล้านกว่าบาทโดยไม่ได้เงินคืนแม้สักบาทเดียว
ตอนแรกเนี่ยเป็นเงินสดสิบสองล้านสักพักขายรถเจ็ดคันรวมแล้วยี่สิบกว่าล้าน
แล้วที่เธอไปวันนี้จริงแล้วเธอกับเพื่อนคนนี้ไม่ได้นัดกันมาโรงพักนะ
แต่เธอรู้ว่าเพื่อนคนนี้จะต้องมาโรงพักเพราะว่าต้องมาคุยไกลเกลี่ยกับผู้เสียหายที่โดนหลอกร่วมลงทุนเหมือนกัน

วันนั้นที่เจอที่โรงพักคือเขาไปเจรจากับผู้เสียหายอีกคนนึง
แล้วพวกเราสามสี่คนนะคะเป็นผู้เสียหายเลยรวมตัวกันไปเพื่อจะไปนัดเคลียร์
คืออยากจะไปเคลียร์กับเขาว่าไอ้ที่หลอกเราไปเนี่ยคือไปทำอะไร
แล้วพอดีวันนั้นเจอเขาแล้วเขาเดินหนีไม่ยอมคุยเขาบอกกูไม่คุยมีอะไรถ้ามีอะไรก็ให้นัดทีละคน
ด้วยความที่แบบมันแบบคือมันทำเราหมดตัวชีวิตเราพังเพราะความไว้ใจเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็น
โอ้นี่ก็เหมือนกันนะฮะคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดเหมือนกัน
คือเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่สมัยประถมคือเธอเล่าแบบนี้นะคะเพื่อนคนนี้นะชื่อกุ๊กทำชีวิตเธอพังตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลย
กุ๊กมายืมเงินห้าพันบาทบอกจะคืนพอถึงกำหนดคืนกุ๊กคืนเงินแถมดอกเบี้ยให้ด้วยห้าร้อย
จากนั้นพฤษภาคม หกสาม กุ๊กพาในหน้าที่ดินมาขอยืมเงิน ห้าแสน แล้วชวนเธอฝากโฉนดที่ดิน ถ้าได้เงินก็จะคืนพร้อมดอกเบี้ย หนึ่งแสนบาท
ต่อไปอีกชวนลงทุนสร้างปั๊มน้ำมันยืนยันย้ำนักย้ำหนาว่าครั้งนี้ได้เงินคืนแน่ๆเธอก็ไม่ได้เงินคืนอีกรวมๆแล้วเนี่ยเสียเงินไปกับกุ๊กยี่สิบกว่าล้านบาท ครับ
ที่ยอมลงทุนด้วยที่ยอมฟังที่ยอมเอาเงินให้เพราะเชื่อใจเพราะความสนิท
แต่กลายเป็นว่าทำให้เธอต้องทุกข์ทรมานมาตลอดเพราะว่าเงินไม่ใช่เงินเธอคนเดียว
กู้ธนาคารมาก็มีเงินครอบครัวก็มีเธอบอกวันนั้นที่รู้ว่าโดนโกง
ถ้ามีปืนก็ยิงไปแล้วเพราะชีวิตเธอแทบจะไม่เหลืออะไรเลย
แล้วที่แค้นใจที่สุดก็คือ กุ๊กซื้อบ้านใหม่ กุ๊กซื้อรถใหม่
กุ๊กกินหรูอยู่สบายในขณะที่เธอเป็นหนี้
เรื่องคดีความก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการไปนั่นแหละ
แต่หลังจากนี้เธอบอกว่าเธอจะรวมตัวกับผู้เสียหายรายอื่น

เพราะตอนนี้มีผู้เสียหายหลายคนติดต่อมาหาเธอ
ในสภาพเดียวกันก็คือโดนกุ๊กหลอกให้ร่วมลงทุนแล้วก็เชิดเงินค่ะ ครับ